คุณผู้ชมครับอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปอุบัติเหตุนะครับ
เราไม่ได้ก่อขึ้นเราไม่ได้ก่อขึ้น
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่ได้ประมาทใช่ไหม
แต่ว่าอยู่อุบัติเหตุมาเกิดกับเราได้นะครับ
ดูคลิปนี้แล้วจะรู้ว่าอยู่อุบัติเหตุมาเกิดกับเราได้ยังไงนะครับ

นี่ฮะรถสีขาวนะครับ
กำลังลักษณะเหมือนจะเข้าจอดเรียบทางเท้า
ปรากฏว่ามีรถกระบะข้างหลังพุ่งเสยท้ายมาชน

ในที่นี้มีรถที่เสียหายทั้งสิ้นสี่คันนะครับ
รถกระบะคันที่ขับมาอย่างเร็ว
พังยับเยินขณะจอดอยู่บริเวณถนนศรีตรัง
ตำบลทัพเที่ยงในเขตเทศบาลนครตรัง

และยังกระเด็นไปชนท้ายรถกระบะอีกหนึ่งคัน
ก่อนจะเกิดเปลวควันที่พวยพุ่งปกคลุมตัวรถ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์รีบเลยครับ

นำร่างของคนในรถออกมาได้อย่างปลอดภัย

ส่วนคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าในรถยังมีคนนั่งอยู่แทบทุกคันเลยนะคุณ

ที่ถูกชนถลายขึ้นมาบนฟุตบาทนะครับ
แล้วก็รถกระบะที่พุ่งเข้ามาชน
จากการสอบถามลูกน้องของคนขับรถกระบะ
คนขับรถกระบะก็คือนายเสนอนุ้ยเร็ดนะครับมีอาชีพรับเหมา
รูปน้องบอกว่า นายเสนอลูกนายจ้างเนี่ย
ป่วยเป็นโรคลมชักหรือว่าลมบ้าหมู
ขณะเกิดเหตุนายจ้างที่ขับรถอยู่ไม่สามารถควบคุมรถได้
พุ่งชนกวาดรถที่จอดอยู่ข้างทางจนพังเสียหาย
แต่ก็โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ด้านตำรวจกำลังรอผลการตรวจร่างกายและตรวจสอบประวัติของคนขับ
ว่าเป็นโรคประจำตัวโรคลมชักจริงหรือไม่
และมีระดับปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเท่าไหร่
เรื่องต้นตรวจสอบแล้วรถไม่มีประกันภัย
ทางพนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทจนทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่น